คะแนนเต็มร้อยยังน้อยต้องได้
เก้าสิบเก้า โอ้โหเกือบเต็มร้อยเลย
ฮายอาภาพรคุณผู้ชมค่ะโค้งสุดท้ายของคนดวงดีคุณผู้ชมค่ะ
บ่ายวันนี้เดี๋ยวเราจะตามแม่ฮายดูต่อว่าเขาจะปังจริงหรือเปล่า
ฮายไปพิธีมงคลทำการบวงสวงบ้านดวงดีคุณผู้ชม
โฟกัสแรกของบันเทิงไทยรัฐนะเล็งไปเลยไปหาหนุ่ม
ไม่ได้หาประธานนะหาทูบมงคลก่อน

เลขทูปในพิธีปรากฏชัดเจนตามภาพคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่าพอเลขทูปปรากฏได้ไม่ถึงห้านาที

เราก็ว่าเออทำอะไรอ๋อเขาซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์

สถิติของแม่ฮายอย่างที่เราทราบคุณผู้ชม
เข้าเป้าทีนึงรับทรัพย์เป็นหลักแสนนะคะ

เป็นจุดใต้ต่อกันเลยแหมคนมักจะมองผ่านนะ

เราไม่พลาดรวบตึงมาให้คุณผู้ชมเลยคือบ้านเลขที่ค่ะ
บ้านที่ทำในพิธีนะบ้านทำพิธีในครั้งนี้คือ ค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมฟังดีแล้วจำเลขชุดนี้เอาไว้ดีนะ
บังเอิญว่าเราตาดีไปเห็นเลขคิว

บังเอิญมันไปคล้ายกับทัพของบ้านเลขที่คือเจ็ดหนึ่ง

ทำให้เราไม่ควรพลาดกับสถิติตัวเลขตัวนี้

เป็นตัวเลขที่เชอรี่ไปเสี่ยงเซียมซีที่ครัวลุงรงมาด้วย
เชอรี่เสี่ยงมาได้ก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแบบเป๊ะเลยคุณผู้ชม
และพิเศษสุดสำหรับบันเทิงไทยรัฐแม่ฮาย
มีอีกหนึ่งตัวเลขในใจมาฝากกันด้วยค่ะ

แล้วงวดนี้นางก็ฝันฝันลุงลุงลุงพ่อเคลือบ
ไปเสิร์ชหลวงพ่อเคลือบดูว่าหลวงพ่อเคลือบ

แต่คือทีมงานเราน่ารักมากทำการบ้านมาให้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
อายุหลวงปู่เคลือบก่อนท่านมรณภาพนะ
ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยท่านนี้เลย
ท่านสิริอายุได้หกสิบห้าปีคุณผู้ชมนะ
แล้วก็นี่มีวัตถุมงคลมานะเอามาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
เป็นรุ่นมหาเสน่ห์พระอาจารย์แก้วนั่นเอง
รวมไปถึงองค์พระพิคเนธฝากมาให้พี่แจ๊คแบบนี้
กล้องซูมหน่อยนี่ของเด้งของดีแน่นอนนะคะ
ก็ดูผ่านหน้าจอก็สาธุเห็งปังกันไป
แต่อีกนิดนึงพูดเรื่อง๗๑๑๗ก่อน